มีคุณผู้ชมหลายท่านส่งไลน์มานะคะ บอกว่าตอนนี้หลายพื้นที่ฝนตกแล้ว ต้องมาดูเรื่องของปริมาณน้ำกันหน่อยเพราะว่าตอนนี้ชาวสิงห์บุรีต้องเตรียมรับมือแล้วนะคะ
กรมชลประทานออกมายอมรับและบอกว่าปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเจ้าพระยาตอนนี้เพิ่มสูงขึ้น เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการระบายน้ำเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ก็จะทำให้พื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยมีระดับน้ำริมตลิ่งสูงขึ้นอีก ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ นายทองเปลวกองจันทร์รองอธิบดีกรมชลประทานบอกว่า
ได้เข้าพบพลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เพื่อรายงานสถานการณ์น้ำ โดยยืนยันว่าจุดวิกฤตเขื่อนเจ้าพระยาบริเวณหน้าเขื่อนเนี่ย
อยู่ที่ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็มีแผนระบายน้ำเพิ่มสูงสุด สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากปัจจุบันที่ระบายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ โดยถ้าหากระบายระดับนี้ก็จะส่งผลให้ระดับน้ำตลิ่งเนี่ย
เพิ่มขึ้นจากเดิมอีกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบก็คือจังหวัดสิงห์บุรี
อ่างทอง แล้วก็พระนครศรีอยุธยา กรมชลประทานออกมาขอร้องประชาชนนะคะว่าไม่ต้องตื่นตระหนก
เพราะว่าการระบายน้ำจะทยอยเพิ่มครั้งละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
พร้อมกันนี้หน่วยงานในจังหวัดก็จะเร่งแจ้งให้ประชาชนได้เตรียมรับมือล่วงหน้าด้วย
ด้านในสัญญาแสงพุ่มพงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชลประทาน
กรมชลประธานบอกว่าปริมาณน้ำเหนือที่ไหลลงมาเพิ่มขึ้น
ก็ทำให้มีแนวโน้มว่าวันพรุ่งนี้เวลาหกโมงเช้า
เขื่อนเจ้าพระยาอาจมีการปรับเพิ่มการระบายน้ำอีกหนึ่งร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
ทำให้การระบายน้ำจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาทเมตรต่อวินาที
และส่งผลให้จังหวัดสิงห์บุรีอาจมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นจากตลิ่งอีก ยี่สิบห้า เซนติเมตรในช่วงประมาณ หกโมงเย็น
และถ้าหากว่าเหนือเขื่อนมีน้ำเพิ่มขึ้นจากปริมาณฝนที่ตกอย่างต่อเนื่อง
กรมชลประธานก็จะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำไปตามลำดับ
ส่วนการผันน้ำไปยังแก้มลิงในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็อ่างทอง
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบายออกไปได้ เพราะว่าชาวนายังอยู่ระหว่างการเก็บเกี่ยวผลผลิต
โดยจะผันน้ำลงแก้มลิงได้ก็ต่อเมื่อชาวนาเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้ว
เป็นการลดความเสียหายต่อประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวค่ะ